พาคุณผู้ชมไปดูอุบัติเหตุนะคะสาเหตุเมาแล้วขับอีกแล้วค่ะ
ผู้ชายคนหนึ่งค่ะอ้างตัวว่าเป็นข้าราชการระดับเกษตรตำบลนะคะ
ขับรถมาแล้วเสียหลักข้ามเลนไปชนเข้ากับรถอีกคันหนึ่งครับ
ทำให้รถอีกคันหนึ่งเนี่ยเขามากันสองคนนะคะ
ได้รับบาดเจ็บสาหัสแล้วหนึ่งในนั้นเนี่ย
เป็นเด็กวัยเพียงสี่ขวบ เจ้าตัวค่ะ
หลังจากที่ไปประสบเหตุเสร็จปุ๊บลงมาเอะอะโวยวายคล้ายคนเมาแบบนี้ค่ะ

เขา เอาก็ไม่รู้ ผมมาดูเพราะแกชนหรือ
กูมานั่งเหรอ แล้วมึงมีสิทธิ์อะไรมาสั่งกู เก็บอาการไม่อยู่แบบนี้คิด

ไม่มีสภาพเลยอะ เป็นเกษตรตำบล
นยิ่งใหญ่กว่าเป็นนายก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

เป็นสมาชิกอบตหนองตะไก้แล้วก็
หลานสาววัยสี่ขวบเนี่ยได้รับบาดเจ็บสาหัสนะคะคุณรวยรินเล่าให้ฟัง
บอกว่าวันเกิดเหตุเห็นรถคู่กรณีขับสายมาสายไปสายไปสายมา
ก่อนที่จะข้ามเลนมาพุ่งชนเข้ากับรถกระบะของเธออย่างจัง ขณะนั้นเธอต้อง
เอาชีวิตรอดก็คือวิธีการคลานออกมาจากรถแล้วก็เห็นคู่กรณี
ตอนนั้นจำได้เลยค่ะว่าเป็นข้าราชการเพราะเคยทำงานร่วมกันในพื้นที่
แล้วเข้าไปช่วยเหลือส่วนอาการเจ็บของคุณรวยรินนะคะบอกว่า
ตอนนี้กระดูกกรามเคลื่อนฟกช้ำในช่องท้อง
ต้องพักรักษาตัวแล้วก็เฝ้าดูอาการต่อที่โรงพยาบาล
ขณะที่อาการของหลานสาววัยสี่ขวบต้องบอกว่าหนักอยู่นะคะ
เพราะว่ากระดูกหายปลาร้าหักแล้วก็มีร่องรอยบาดเจ็บหลายแห่งด้วย
ก็ต้องดูแลอาการอย่างใกล้ชิดคุณดูสภาพรถสิ

หลังจากที่เกิดอุบัติเหตุแล้วนะคะคู่กรณี
คุณรวยรินบอกว่าคู่กรณีไม่ได้เข้ามาเยี่ยม
หรือว่าให้ญาติมาติดต่อเพื่อแสดงความรับผิดชอบ
แต่อย่างใดนะคะเธอบอกว่าเดิมทีเดียวเนี่ย
เธอก็ป่วยเป็นโรคไตเรื้อรังต้องมีค่าใช้จ่าย

แล้วยังต้องมาเจ็บตัวแบบนี้อีกยอมรับว่าตอนนี้เดือดร้อนมาก
อยากให้คู่กรณีเข้ามาช่วยดูแลเธอกับหลานที่ต้องมาบาดเจ็บแบบนี้ด้วยนะคะ

พันธุ์ตำรวจเอกสมชายคมพยักษ์ผู้กำกับสพนบุญมากบอกว่า
เรื่องของความคืบหน้าคดีความที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะ
ก็คือคนขับรถคันก่อเหตุเนี่ยชื่อว่าวาดที่ร้อยเอกสกุลชัยขำประถมเป็นเกษตรกร
เป็นเกษตรตำบลน้องตะไก้ซึ่งได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยค่ะ
หลังเกิดเหตุตำรวจได้ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ
แล้วก็นำตัวไปตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์วัดแล้ว

มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์เกินไปสักประมาณสี่เท่ากว่า
ขณะนี้ตำรวจอยู่ระหว่างสอบปากคำ
แล้วก็รวบรวมพยานหลักฐานเพื่อแจ้งข้อกล่าวหาคือ
เมาแล้วขับแล้วก็ขับขี่รถโดยประมาท

แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเดี๋ยวต้องสอบปากคำคู่กรณีด้วยนะคะ
ขณะที่คนก่อเหตุเมื่อวานนี้ไม่ได้เข้าไปทำงานนะคะ

ทราบว่าไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลเช่นเดียวกันนะคะ
อะรักษาเสร็จแล้วก็มารับทราบข้อกล่าวหาด้วยนะ
แล้วควรจะทำควรจะให้ทำงานต่อไปไหมเนี่ย
เป็นข้าราชการเกษตรตำบลด้วยคุณ